มาดูเรื่องราวของโลกสังคมออนไลน์ตอนนี้
เขามีการแชร์เรื่องราวของแก๊งตกทอง
อลวาดอยู่ในตลาดในจังหวัดอุทัยธานี

จะดึงลูกของเหยื่อไว้เป็นตัวประกันด้วย
อ้าวนี่มาวิธีการใหม่อีกแล้วเหรอ?
มากันหลายคนมากสำหรับวิธีการตกทองของเขา
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ผู้เสียหายมีชื่อว่าคุณทิพพวันม่วงผู้
อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นชาวตำบลประดู่ยืน
อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
เขากำลังทบทวนเหตุการณ์
แล้วก็เล่าให้ฟังว่า
นาฬิกาเก้าโมงเช้าของวันที่หกมกราคม
ที่ผ่านมาขณะที่เธอและลูก

ในอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี
มีผู้หญิงหนึ่งคนนะเดินเข้ามาก่อน
ทำทีมาถามเห็นกระเป๋ากระเป๋าสตางค์ของดิฉัน

หลังจากนั้นผู้หญิงคนแรกเดินจากไป
ผู้หญิงคนที่สองเข้ามาทันทีค่ะ

เขามาถามเหรอว่ากระเป๋าสตางค์หาย
แต่พี่ก็เห็นว่าเธอไม่เห็นจริง

ทำมาเป็นเหมือนแบบเป็นฝ่ายเดียวกัน
เห็นเราไม่เห็นเนอะอะไรประมาณนี้

ทีนี้มีผู้หญิงอีกหนึ่งคนคนที่สามมาบอกว่า
กระเป๋าสตางค์ของผู้หญิงคนแรกน่ะ

อันนี้คือร่วมแก๊งทั้งนั้นเลยใช่ไหม

คนที่สามบอกว่าอ๋อกระเป๋าสตางค์ดิฉันเก็บได้เอง

มีหลายอย่างมีเงินด้วยมีทองด้วย

ก็คือคนที่สองกับคนที่สามที่เป็นแก๊งเดียวกันเนี่ย

จะเอาของไปคืนคนที่ทำหาย

สักพักหนึ่งแล้วเขาบอกไม่เจอเลย

เขาก็เลยชักชวนผู้เสียหายบอก

และทองที่เจอในกระเป๋ามาแบ่งกัน

เอา เออแล้วไงต่อ
ทีนี้ผู้เสียหายก็เลยบอกว่าอ้าวมันเป็นของคนอื่น
คุณสองคนจะเอามาแบ่งกันได้ยังไง
มันเป็นของคนอื่นคุณเอาไปแจ้งความก็ได้นี่

คนที่สองคนที่สามพยายามหวานล้อมใช่ไหม
หวานล้อมบอกว่าถ้าไม่เอาก็ต้องอยู่เป็นพยาน
เพราะถือว่ามีส่วนร่วมในเรื่องนี้แล้ว

โดยผู้หญิงคนที่สามที่บอกว่าตัวเองเก็บกระเป๋าสตางค์ได้
จะเป็นคนรับซื้อทองไว้เอง
แต่บอกขอสองคนนี้รออยู่นะ

เดี๋ยวไปเอาเงินที่บ้านแล้วจะเอามาซื้อทองที่เก็บได้

ถอดสร้อยคอทองคำที่อยู่ในคอตัวเอง
ใส่ถุงไว้เป็นประกันด้วย
และก็ให้ผู้เสียหายถอดสร้อยไว้เป็นประกันเหมือนกัน
ได้ทรัพย์แล้วได้ทรัพย์ของผู้เสียหายแล้วตอนนี้

โดยตอนแรกขอพาลูกสาวของผู้เสียหายไปด้วย
เอาลูกผู้เสียหายเป็นตัวประกัน

เดี๋ยวนะจะไปเอาของที่เอาเงินที่บ้านก่อน

ผู้เสียหายไม่ยอมสิคะเอาลูกไปขนาดนั้น
หลังจากนั้นเขาบอกถ้าลูกไม่ไปงั้นเปลี่ยน

สุดท้ายคนร้ายก็เลยขอเป็นสร้อยคอทองคำนี่แหละค่ะ

แต่ทีนี้เธอบอกว่าตอนที่ถอดสร้อยเนี่ย

ไม่รู้ตัวว่าทำไมถึงถอดสร้อยให้กับกลุ่มคนร้ายนี้ไป

เขาเข้าข้างหนูอะเขาก็ถอดท้องหนู

ใส่กระเป๋านั้นไป
แล้วเขาก็บอกน้องน้องก็เอากุญแจรถมา

ทั้งที่ตอนที่เขาเอ่ยกุญแจรถหนูก็ยังนึก
รถหนูราคาเป็นล้านหนูจะให้เขาได้ไง
พอเขาเดินออกไปจากหนูเท่านั้นแหละ

สรุปแล้วในแก๊งตอนแรกมีตัวละครกี่คนครับ

ยังมีตัวละครมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว

เป็นผู้ชายที่เดินเข้ามาพูดคุย
ระหว่างที่คนทั้งหมดพูดคุยกัน
ล่าสุดเนี่ยนะคะก็ผู้เสียหายได้ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่โรงพักหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีค่ะ